ดูอีกหนึ่งไอเดียในการที่จะเสริมสร้างอาชีพให้มัน
แบบให้มันดีมันเป็นกลยุทธ์
เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการที่มันเยอะแยะมากมาย
วันนี้จะพาไปดูวิธีการปลูกผัก
ที่ทำให้ผักเนี่ยโตเร็วใบเขียวชะอุ่มสวยงาม
จะเป็นวิธีไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

ใช่เปิดเพลงให้ผักฟังทุกวัน
โอ้แบบนี้ก็ได้พืชผลที่ดี
ผักลุกเต้นเลย ทุกวัน

เขาลดน้ำมันก็เลยยกไปยกมา

ก็เป็นไอเดียคุณค่ะเป็นไอเดียในการปลูกผักของนายเกียรติชายตันยุกูล
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ด้วยการเปิดเพลงผ่านเครื่องเสียงให้ผักที่ปลูกบนเนื้อที่กว่าสามไร่

ฉีดรดน้ำผักเดินฉีดไปด้วย
ด้วยอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมเต้นประกอบเพลง
ส่วนนางวิมลตันยุกูลอายุห้าสิบสี่ปีภรรยา
และนายปูลูกชายก็จะคอยตัดผัก
แล้วก็เตรียมเอาไปขายที่ตลาดทั้งวันเลย

ไม่ใช่ถือสายยางลดน้ำนะคะคุณ
ไร่นี้เขาบอกว่าจะมีเสียงเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็เพลงวัยรุ่นเพลงสตริงทั่วไป
ลอยมาให้ได้ยินตลอดเวลาเลย

ใช่คือโตเร็วเกินคาดด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปถามความรู้สึกของเจ้าของไร่กันหน่อยดีกว่าว่า
เพราะอะไรถึงจะต้องเปิดเพลงให้ผักฟังแล้วก็ผักโตเร็วจริงหรือเปล่า
ใจมันชอบอะแล้วก็มาให้มาลดน้ำผักมั่งก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วมันมีความสุขดี

จากเริ่มเป็นใบหนึ่ง อีกสองวันเป็นใบสองละ

เขาด้วยอะไรด้วยเออเองโตเร็วๆเด้อเดี๋ยวไปเที่ยว ตลาดกัน ครับก็
ก็ไปตามภาษาอย่างเงี้ย ภาษาของสวนผักตามชาวไร่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงพอทำอย่างนี้แล้วก็เป็นประโยคของที่มา
เออพอทำอย่างนี้แล้วมันปลูกดีผักมันโตกว่าชาวบ้านเขา

คุณไหมประโยคแบบนี้ ดีกว่าชาวบ้านเขา

เอางี้ดีกว่าเขาบอกว่าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยชื่นใจนะ
เพราะว่าไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ใครอยากจะไปเปิดเพลงให้ฝักผักฟัง
ให้ผักพัง
ให้ผักพังทำไมเรา เปิดเพลง ให้ฝักฟัง
ให้ผักฟังนะ ให้ผักฟังก็ฝาไหม้

คุณพี่เขาไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะก็

ใช่ค่ะผักเขาก็อารมณ์ดีได้เหมือนกัน